ภาพเก่าคนดัง
ครับกลับเข้าสู่รายการภาพลงยุคอีกครั้งนะฮะ
ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายของแขกรับเชิญของเรานะครับ
คนพิเศษคุณแก้วอภิรดีนะครับ

เป็นภาพแห่งความประทับใจแล้วก็ภาพเซอร์ไพรส์
เรามาดูนะครับว่าภาพเซอร์ไพรส์สัปดาห์นี้เราจะสามารถเซอร์ไพรส์
แขกรับเชิญของเราได้หรือเปล่า

ทางบ้านจริงๆบ้านใครคะ บ้าน

พี่แท่งยังเซอร์ไพรส์เหรอคะ เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
คือแขกรับเชิญเซอร์ไพรส์ผมไม่รู้ตอนนี้ผมเซอร์ไพรส์เองแล้วนะฮะ

เป็นภาพที่ไม่ได้เกิดไม่ได้ตั้งใจถ่าย

ครับ เอ้ย ตายแล้ว อุ้ยอ๋อ

อืม

เป็นเป็นภาพแบบอื้อหือ

เขาเลยเอามาเซอร์ไพรส์ จริงเหรอ

ภาพนี้น่ารักภาพนี้น่ารักนะฮะ

แล้วก็แบบไปหาอะไรทานกันนะคะ
แล้วก็ใครคุยอะไรก็ไม่ทราบแล้ว

แก้วไม่แน่ใจว่าใครถ่ายอะค่ะ

ในในในกลุ่มกวน

จะนะคะแก้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ
นะครับจริงๆแล้ว พี่เขาน่ารักไหมฮะ ขอบคุณ

เป็นคนอารมณ์ดีแต่เป็นคนที่แบบ
ฟิลบางทีก็แข็งตรง
ตรงบางทีก็โหดบางทีก็สายโหด
ชอบให้คนฝึกชอบสั่งชอบให้มีวินัยชอบแบบ ก็
โดยสาย หน้าที่การงานโดย

มีลูกน้องลูกน้องบางทีติดมาที่บ้านด้วย

แต่ผมเห็นหน้าผู้พันเวลามาในทีวีทีไร

แต่เราก็จะทำตามสัญญาไม่ใช่เหรอคะครับผม

จุ๊บจุ๊บรักนะจ๊ะ

เชิญคุณศักดิ์สิทธิ์มาพบที่กองอำนวยการด่วน

วันแม่ไม่ได้มีวันเดียวในความคิดแก้ว

รักที่ไม่มีข้อแม้อะไรใด ๆ เลย

ไม่ว่าลูกจะอยู่ในวิถีชีวิตไหน

แต่คนที่รอเราชั่วชีวิต

แล้วก็ให้ความรู้สึกที่

ไม่คุยกันได้ด้วยแววตา
แต่เราก็รู้สึกได้ว่าเนี่ย
นี่คือนี่คือรักแท้

โอ โอเค

ก็แก้วรู้ว่าแม่ต้อง

แก้วตาดวงใจของแม่คนเดียว

เป็นแบบอย่างและเป็นความทรงจำ
แล้วเป็นอะไรที่ชั่วชีวิตนี้

กี่ชาติก็ขอเป็นลูกแม่ตลอดไปค่ะ

พริกดีๆนะครับต้องขอบอกว่าวันนี้

นะฮะหายคิดถึง

และคุณนายลั่นธมในตำนานครับ

คอรัมป์มาลัยไทยรัฐกันแล้วนะครับ

ภาพยนตร์เรื่องโกหกทั้งเพในปีพุทธศักราช สองพันห้า
และแจ้งเกิดสุดจากบทของใบตอง
ในภาพยนตร์เรื่องวัยอลวน สี่ ในปีพุทธศักราช สองพันห้า
และมีผลงานละครซิตคอมและพิธีกรตามมาอีกมากมาย
วันนี้เราไปย้อนวันวานครั้งหนึ่ง
ที่เธอเคยลงมาลัยไทยรัฐกันครับ
การจะเป็นข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐได้เนี่ย
ถ้ามันภาพโดยที่เนื้อข่าวไม่ได้มีปัญหาอะไร
ที่แบบมีเรื่องมีราวแล้วขึ้นหน้าหนึ่งเนี่ย
ถ้าเห็นแบบมาลัยไทยรัฐเนี่ยแฮปปี้ค่ะมีความสุข
คือรู้สึกแบบโหวันหนึ่งฉันยังได้ขึ้นหน้าหนึ่งไทยรัฐด้วยนะ

มีมีพี่ตากล้องเขาก็จะพูดนะคะว่าจริงผู้หญิงทุกคนมีความเซ็กซี่ในตัวเองหมด
แต่ถามว่าตัวรถเมย์ดูออกไหมว่าตัวเองเซ็กซี่ไหนคือไม่รู้หรอก
แต่ว่าพี่เขาก็สามารถถ่ายออกมาให้แบบ
ให้มันรู้สึกว่ามีความเซ็กซี่ได้
รู้สึกว่าเซตนั้นเนี่ยน่าจะเป็นเซตที่ตั้งแต่ถ่ายแฟชั่นมา
น่าจะแบบว่าดูเซ็กซี่มากที่สุดตั้งแต่ถ่ายมาแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็โอเคเราก็มีลิมิตในการที่เราจะแต่งตัว
หรือว่าถ่ายแฟชั่นในลักษณะแบบนี้เท่านี้แหละ
ก็รู้สึกว่าอย่างน้อยก็ยังพอให้มีความเซ็กซี่ในตัวเองได้บ้าง
ถึงได้ขึ้นมาลัยไทยรัฐนิดนึงอย่างนี้ค่ะ
จากหนังสือเล่มนั้นที่ถ่ายเนี่ยพอเวลาลงในมาลัยไทยรัฐก็จะทำให้คนเห็นเราจากหน้าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยอย่างเงี้ย
ถ้าเป็นนิตยสารอย่างเดียวอาจจะเห็นไม่ครบ
แต่ถ้าเป็นหนังสือพิมพ์คือทุกคนอ่านกันทุกวันอ่านกันประจำอยู่แล้ว

ฝากติดตามแล้วกันค่ะเผื่อว่าวันหนึ่งอาจจะได้เห็นรถเมย์ในมาลัยไทยรัฐอีก
เมื่อไหร่อันนี้ไม่รู้ต้องรอติดตามกันแล้วกันค่ะ
โอ้โหแม่น้องหมวยเล็กของผมนี่น่ารักน่าชังจริงเลยนะครับ
เห็นทีไรเนี่ยแอบเขินไม่ได้ทุกทีเลยไม่รู้เป็นอะไร
ยังไงนะครับอย่าลืมแวะมานะครับ
ฝากความน่ารักเซ็กซี่สวยแบบนี้ในมาลัยไทยรัฐอีกนะจ๊ะ
แท่งจะรอชมครับผม
เป็นไงครับท่านผู้ชมครับวันนี้รายการภาพหลงยุคเก่าเก่า
ขลังถูกอกถูกใจทุกท่านไหมครับ
อย่าลืมนะครับเข้าไปกดเพจนะครับรายการภาพลงยุคนะฮะ
ติดตามกิจกรรมดีและเรื่องราวต่างในวันวานกันได้นะครับ

ศักดิ์สิทธิ์แท่งทองนะครับต้องขาลอ
ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่
ทุกวันศุกร์เวลา สิบโมงเช้าทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้
กับรายการภาพลงยุคครับผม
และกลับมาแว้นกันใหม่ครับ บ๊ายบาย สัปดาห์หน้า ย้อนวัยไปกับเรื่องราวของสองนักร้องแรปรุ่นจิ๋วแรปเตอร์ กับภาพในความทรงจำมากมาย จากนั้นพบกับแขกรับเชิญแรปโย
พ่อของเมืองไทยโจอี้บอย ภาพลงยุควันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม ห้ามพลาดนะครับ